เรื่องตุ๊กตุ๊กตุ๊กไทยแลนด์

แต่กรณีนี้วันนี้ต้องฟังดีนะ

ผมไม่ผิดผมไม่ได้โกงใคร

เดี๋ยวให้ลองดูคลิปเมื่อวานนิดหนึ่งก่อนค่ะ

ตุ๊กว่าแบบว่ามันทำลายภาพลักษณ์การท่องเที่ยว

ถ้าพี่คนขับตุ๊กอยากชี้แจงเชิญนะ

จริงคลิปนี้มันเกิดขึ้นแต่เมื่อวันศุกร์ที่สองแล้วนะคะ
เป็นผู้โดยสารชาวสิงคโปร์
แล้วก็ตุ๊กคนนี้เนี่ยมีการเอาป้ายทะเบียนนะมาโชว์เหมือนประชดนั่นแหละ
ล่าสุดค่ะคนขับรถตุ๊กคนนี้คือนายทองคำเฉิดฉาย

โชเฟอร์คนนี้มารายงานตัวต่อเจ้าหน้าที่แล้ว
ที่สถานีตำรวจท่องเที่ยวสองกองบังคับการตำรวจท่องเที่ยวหนึ่งเนี่ยนะคะ
เล่าเหตุการณ์ทีนี้คุณผู้ชมต้องฟังในมุมโชเฟอร์บ้างนะ
แต่คุณผู้ชมจะเชื่อนักท่องเที่ยวสิงคโปร์
จะเชื่อโชเฟอร์อันนี้แล้วแต่คุณผู้ชมเลย
คือฝั่งโชเฟอร์เนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่าผมเนี่ย
รับนักท่องเที่ยวคู่นี้จากเซ็นทรัลเวิลนะ
ตกลงค่ารถกันที่๑๕๐บาท
ฝั่งนักท่องเที่ยวบอกว่าให้เลยไปอีก
เขาก็เลยบอกว่าถ้าเกิดว่ามันไกล
เพิ่มค่าโดยสารอีกห้าสิบบาทได้ไหม

ถูกต้องทีนี้ผู้โดยสารไม่พอใจ

แล้วจะให้ค่ารถแค่ร้อยเดียว
ผู้โดยสารบอกว่าอยากได้๑๕๐ใช่ไหม
งั้นยูก็ต้องไปส่งที่สุรศักดิ์สิ

ตอนนั้นตัวโชเฟอร์เองตัวพี่ทองคำเอง

ผมเป็นคนโมโหง่ายแต่โกรธง่ายหายเร็ว

ก็เลยเป็นไปตามคลิป
ยืนยันนะผมไม่ได้เป็นคนผิด

ทีนี้เบื้องต้นค่ะกรมการขนส่งทางบก

ตุ๊กเพราะว่าอะไรกิริยาวาจาไม่สุภาพ
แล้วก็ส่งไปอบรมเรื่องการขับขี่
เรื่องวินัยเนี่ยสามชั่วโมง
ทีนี้ไปตรวจสอบดูปรากฏว่าอ้าว
ไม่มีใบอนุญาตขับขี่รถสาธารณะ
อันนี้ต้องแจ้งข้อหาค่ะ

ก็โดนเรื่องใช้ใบอนุญาตขับขี่ผิดประเภท

นี่คือฝั่งโชเฟอร์ตุ๊กนะ
ทีนี้ ฝั่งนักท่องเที่ยวเนี่ย
ทีมข่าวของเราไปคุยกับทางตำรวจสนยานวา
เพราะว่าตอนนั้นนักท่องเที่ยวเองเขาก็ไปแจ้งความ

จ้างตุ๊กๆคันนี้จากเซ็นทรัลเวิลด์ให้ไปส่งที่สุรศักดิ์ แต่ ว่าโชเฟอร์บอกว่าส่งที่ช่องนนทรีก่อนไง แต่ฝั่งนักท่องเที่ยวบอกว่าบอกตอนแรกให้ไปส่งที่สุรศักดิ์เลย อ่า ใช่ อ๋อ

แต่ทีนี้ตอนที่โชเฟอร์ขับไปถึงช่องนนทรีเนี่ย

จ่ายแค่ร้อยเดียวเพราะว่าตุ๊กส่งไม่ถึงที่หมาย

ใครจะเป็นคนบอกได้ว่า

เพราะว่าบนตุ๊กมันก็ไม่ได้มีกล้องติดรถ

มันอาจจะเป็นการสื่อสารคลาดเคลื่อน

นี่ไงมันอาจจะเป็นไปได้ค่ะ
เรื่องของการสื่อสารมันอาจจะคลาดเคลื่อน
แต่ถ้าเกิดคราวหน้าเอาไงดี

เพราะว่าถ้าพี่ทำแบบนี้ปั๊บนะ

ผมก็ไม่ได้เข้าข้างนักท่องเที่ยวอย่างเดียวนะ
แต่เวลานักท่องเที่ยวมันมีความรู้สึกไม่ดีแล้ว
เวลามันไปเขียนด่าเวลามันไปออกสื่อประเทศมัน

ฉะนั้นพี่ต้องใจเย็นแล้วก็เสียเวลาหน่อย
คือเรื่องค่าโดยสารเนี่ยอาจจะสื่อสารผิด
แต่ว่าเรื่องใบอนุญาตขับขี่รถสาธารณะที่พี่ไม่มีเนี่ย

นี้ไม่ได้อันนี้พี่ต้องรู้ว่าอาชีพพี่มันต้องมีอะไรบ้าง
กับอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องการควบคุมอารมณ์
เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วเราก็คือพนักงานที่ให้บริการ

ครับก็งานภาคบริการอะเนาะ